คุณผู้ชมคะจับนักโทษแหกคุกที่กระบี่ได้เพิ่มอีกคนนึงแล้วนะคะ
หนีกันไปสองเมื่อวานจับได้หนึ่งวันนี้ได้อีกหนึ่งแล้วค่ะ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปด
พร้อมด้วยตำรวจตระเวนชายแดนสี่สิบสองและกองบังคับการปรับราม
ควบคุมตัวนักโทษชายมณฑลขันสมานอายุสี่สิบเจ็ดปี
นักโทษคดีค้ายาเสพติดที่หนีจากเรือนจำกระบี่เมื่อสามสิบกันยายนนะคะ
นำตัวไปสอบปากคำไปจับได้ที่บ้านหลังนึงค่ะ
ที่บริเวณทางขึ้นน้ำตกเขาโร
ตำบลเขาโรอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
พลตำรวจเอกสุชาติธิรัฐสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่เดินทางไปติดตามความคืบหน้าคดีในพื้นที่
ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่คุมตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์
นำนักโทษรายนี้ไปสพเมืองกระบี่ที่เป็นเจ้าของท้องที่นะคะ
ก็สอบปากคำขยายผลว่ามีใครช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกในการหลบหนีครั้งนี้
เมื่อวานนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดตรังพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรัง
และเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมกว่าร้อยนายบุกเข้าไปปิดล้อมขนำ
ภายในบ่อเลี้ยงกุ้งในพื้นที่บ้านบางค้างคาวตำบลเขาไม้แก้วอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
แล้วก็จับนักโทษชายอานนท์เดนมาร์ทอายุสามสิบสองที่หนีพร้อมกับนักโทษชายมณฑลนะคะ
ก็ขณะที่นอนกอดปืนอยู่บนเปรยวนหน้าขนำเลยนะคะ
ซึ่งพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเนี่ยนะคะยึดอาวุธปืนได้ตั้งสามกระบอก
กระสุนอีกสองกล่องยาบ้าอีกสองพันเมตรรถยนต์สองคัน
ของกลางนี่เพียบเลยคุณผู้ชมตามภาพนี้เลยค่ะ
แล้วก็คุมตัวชายอีกสองคนที่อาศัยอยู่ในขนำไปสอบปากคำด้วย
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการให้แหล่งกบดานหรือมีประวัติก่ออาชญากรรมด้วยกันหรือเปล่านะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ขยายผลจนสามารถจับกุมนักโทษอีกคนก็คือนายมณฑลวันนี้ได้สำเร็จ
นะคะก็ครบแล้วสองคนที่หนีนะคะ ใช่ค่ะ